เรื่องราวของทีมแบตมินตันไทยกันก่อนนะครับ
ประกาศอย่างเป็นทางการกับอันดับนักแบตที่จะได้โคต้าไปแข่งขันโอลิมปิกในกลางปีนี้
ซึ่งไทยนั้นได้โคต้ามาตอนนี้นะครับ
ยืนยันแล้วคือเจ็ดคนจากสี่ประเภท
ถือว่าเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของสมาคมแบดมินตันในการส่งนักกีฬาไปแข่งขันโอลิมปิกครับ
หลังจากมีการเก็บคะแนนอันดับมาตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมปีที่ผ่านมานะครับ
ก่อนที่จะมีการประกาศโคต้าอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ซึ่งนักแบตมินตันของไทยครับสามารถคว้าโคต้าได้เจ็ดคนจากสี่ประเภท
ก็คือหญิงเดี่ยวสองคนนำมาโดยน้องเมรัชนกอินทนนท์กับพรทิพย์บุรณประเสริฐศุกร์นะครับ
ส่วนชายเดี่ยว หนึ่ง คนครับก็คือบุญศักดิ์พลสนะ หญิงคู่ครับก็มีซับซีรีแต้รัตนชัยที่จับคู่กับพุทธิตาสุภาจิรกุล
ส่วนคู่ผสมเป็นบดินอิสระกับสาวิตรีอมิตรพ่ายนะครับซึ่งโคต้าในครั้งนี้ถือว่าเป็นการได้โคต้ามากที่สุด
ในประวัติศาสตร์ของวงการแบดมินตันทีมชาติไทยในการแข่งขันโอลิมปิกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไทยยังได้ลุ้นในโควต้า
ในประเภทชายคู่อยู่นะครับเพราะว่าถ้าหากคู่ของรัสเซียก็คืออีวานโซโซนอฟกับวลาดิเมียร์อีวานอฟ
ที่รายหลังนั้นได้รับบาดเจ็บเอ็นข้อเท้าขวา

ก็ถ้าหากขายไม่ทันในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ
ทางด้านชายคู่ของไทยนั่นก็คือบดินอิสระกับนิพิพลพวงพั่วเพชร
ได้สิทธิ์ไปแข่งขันเพิ่มเติมแทนครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับนักแบตของไทยนั้น
ยังคงแข่งขันในรายการต่างเพื่อเก็บคะแนนจัดอันดับเป็นมือวาง
จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
โดยโอลิมปิกนั้นจะมีขึ้นในวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่บราซิลนะครับ
สำหรับการแข่งขันโอลิปิกในครั้งนี้นะครับ

ลิมปิกครั้งนี้เนี่ยแบตมินตันนั้นมีชิงกันทั้งหมดห้าเหรียญทองนะครับ
ก็แบ่งเป็นชายเดียวหญิงเดียวชายคู่หญิงคู่และคู่ผสมนะครับ
ซึ่งก็มีทั้งหมด ห้า เหรียญทอง ห้า ประเภท
ตอนนี้เนี่ยไทยได้โคต้าไปแล้ว สี่ ประเภทนะครับ
ก็เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งประเภทให้ได้ลุ้นก็คือชายคู่นะครับ
ส่วนรวมทั้งหมดนะครับนักแบตมินตันทั้งหมด
ขอไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคนก็จะแบ่งเป็นชายเดี่ยวสามสิบแปดคนนะครับ
แล้วก็หญิงเดี่ยว สามสิบแปด คนครับ
ส่วนชายคู่หญิงคู่คู่ผสมมีทั้งหมดสิบหกคู่ที่จะแข่งขันกันนะครับ